อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการทำผ้าหน้าโขนมีไม่กี่ชนิด
โดยมีอุปกรณ์สำคัญในงานปักของช่างปักสะดึงกรึงไหมก็คือสะดึงแบบโบราณ
ซึ่งสะดึงช่วยทำให้ขณะที่ปักจะเห็นพื้นที่การปักชัดเจน
ลงรายละเอียดได้ง่าย ลวดลายที่ปักออกมาก็จะเห็นลายชัดและเนื้อผ้าไม่ย่น
ทำให้ผ้าหน้าโขนมีความสวยงาม นอกจากนี้แล้วก็เป็นอุปกรณ์ประกอบการปักเช่น
เข็มขนาดต่างๆสำหรับการร้อยดิ้น แล่งเพื่อนำไปปักลวดลาย
และกรรไกรเพื่อใช้สำหรับการตัดแต่ง ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย